ก่อนหน้านี้ไปลุยตรวจค้นเรื่องของสลากเกินราคา

แล้วไปมีคลิปเสียงหลุดออกมาคุยกับเพื่อนสนิทบอกล้อเล่น

เรื่องยืมงงยืมเงินห้าโลหรือว่าไปพันไปถึงเรื่องของเงินอะไรก็ไม่รู้สิบ

นี่คุณเสกสกลเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับเอกสารสองแผ่นที่ถืออยู่ในมือ
บอกกับสื่อมวลชนว่าขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี

แล้วก็ตำแหน่งประธานอนุกรรมการปราบปรามเรื่องของสลากราคาแพงด้วย

คุณเสกสกลบอกว่า
มีความตั้งใจจริงในการทำงานตรวจสอบเรื่องของสลาก
กินแบ่งรัฐบาลราคาแพงที่ขายเกินราคา

ตอนนี้ทำไปสั้นในเวลาแค่สองเดือนรู้สึกพอใจอย่างน้อยก็ทำให้ราคาแปดสิบบาทเนี่ยเกิดขึ้นจริงได้
แต่เมื่อมีการตั้งคำถามแล้วก็ตั้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา

และเพื่อเป็นตัวอย่างเป็นบรรทัศน์จริยธรรมทางการเมือง
ข่าวที่ออกมาเนี่ยมันกระทบกับภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือ
ของทีมงานของนายรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็เลยไม่ประสงค์จะเป็นฟันเฟืองที่มันชำรุด
และทำให้เครื่องยนต์กลไกในการขับเคลื่อนงานของรัฐบาล

ค่ะแล้วคุณเสกสกลก็บอกแบบนี้นะคะ
บอกว่าคือเหมือนกับไม่ต้องการอาศัยตำแหน่ง

ทั้งตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหา
การเสนอขายหรือขายสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
กว่าที่กำหนดในสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็คือตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนนี้เป็นต้นไป
แต่เมื่อปรากฏเป็นข่าวที่อาจกระทบต่อภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของทีมงานท่านนายกรัฐมนตรี เช่นนี้ ผมคิดว่าไม่เป็นผลดีต่อรัฐบาล ผมไม่ประสงค์จะขอจะเป็นฟันเฟืองที่ชำรุด ที่ทำให้เครื่องยนต์กลไกในการขับเคลื่อนของรัฐบาล

ก็ควรแสดงความรับผิดชอบ

ไปแจ้งความประสงค์กับนายกรัฐมนตรีด้วยตัวเอง

นายกไม่ได้ไล่ออกนะ ไปบอกเองเลยว่าขอลาออก

ใช่ค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้บอกว่าเดี๋ยวจะมีการดำเนินการทางกฎหมาย
กับคนที่ทำลายชื่อเสียงบิดเบือนข้อเท็จจริง
ทำให้ได้รับความเสียหายผ่านสื่อด้วยค่ะ
ก็จะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกประมาณนี้นะคะ
วันนี้แถลงลาออกจริงนะฮะ ไม่ได้ล้อเล่นนะฮะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ